คลิปผีกองกอยที่เราเล่าไปมีคนนั่งอยู่ในรถ
แล้วเราก็เอ๊ะพยายามจะวิเคราะห์กันว่ามันใช่ไหม

ก็เลยบอกว่าอ๋อนี่ไงเฉลยแล้วเฉลยคลิปผีกองกอย
เดี๋ยวไปดูอีกคลิปหนึ่งนะคะว่ามันเป็นลักษณะไหนยังไงนะคะ

ที่เคยเล่าข่าวไปคราวโน้นน่ะจริงเป็นคนเขามาหลอกทำแบบนี้ ตอนนั้นก็ยังยังหากันไม่เจอว่าเออตกลงผีจริงหรือว่าผีปลอมหรือมันคืออะไรกันแน่ หรือจะเป็นนกหรือจะเป็นอะไร
แต่สุดท้ายเนี่ยทีมข่าวของเราก็เลยคุยนะ

นายนัทธวุฒิแก่นสาเป็นชาวจังหวัดกาลสิน
เขาบอกว่าไม่ได้เป็นคลิปเฉลยผีกองกอยคลิปก่อนหน้านี้

คือไอ้คลิปก่อนหน้านี้ที่เราเคยดูกันเนี่ย
เขาไม่เกี่ยวเขาไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรทั้งสิ้น
เขาก็ไม่รู้ว่ามันคือของจริงของปลอมยังไง
คลิปนั้นว่ากันไปแต่คลิปนี้เขาทำขึ้นมาเองค่ะ
เขาลองดูว่าถ้าเขาทำมันจะเหมือนไหม
เขาก็เลยลองทำดูว่าดูไกลเอ๊ะมันจะเหมือนกับคลิปนั้นไหม

คลิปนั้นเป็นคนอะไรแบบนี้ค่ะแยกกันแยกออกจากกัน
เขาบอกว่าเขาแค่ลองทำขึ้นมาดู

เอาไม้ยาวนะเอาเชือกเอ็นใส

เอาเสื้อขาวเอาวิกผมไปใส่แล้วยกขึ้นยกลงอะ
ลองดู มันก็เลยเป็นอย่างที่เห็นเมื่อสักครู่อะค่ะ
ไปแม่ไอ้นะมันมันอีหยังอะคอยอยากฮู้แม่ เลี้ยงไก่คือเขาถ่ายลง เลี้ยงก้อยบ่ นี่บอกเลี้ยงไก่ เอานี่ที่ได้ข่าวอะ

ทาง ซ้ายมือของจอภาพคุณผู้ชมที่วงแดงๆเนี่ยคือของแรกอันอยู่ในคลิป มันอยู่ใส่

ซึ่งต้นฉบับยังไม่รู้นะคะว่าเป็นผีกองก้อยหรือเปล่า
หรือเป็นใครหรือเป็น นกหรือเป็น อะไรนะคะ เจ้าไม่เฮ็ดอีหยังเนี่ย
แต่คลิปขวามือเนี่ยแท็กซี่สีพอค่ะเฟซบุ๊กนี้
เขาลองทำขึ้นมาเอง
ก็พยายามแบบใส่ขาวกระโดดกระโดด

ยังมีคนวิเคราะห์ว่าเอ๊ะคนไปนั่งอุจจาระอยู่หรือเปล่า
รถผ่านมาเห็นก็เลยกระโดดหนีเนี่ยค่ะ

คือไม่ได้ไม่เชื่อนะคนทำคลิปนี้

ก็แค่อยากลองทำดูว่าเออมันจะคล้ายกับคลิปของเก่าหรือเปล่า

เชื่อว่าไม่น่าจะโผล่มาให้คนเห็นง่ายแบบนี้

เริ่มต้น ก็คือผมไปเห็นคลิปคลิปหนึ่ง
ที่เป็นในที่ฮือฮาของโซเชียลอะครับ

แกก็ชวนผมบอกว่าไอ้คลิปที่พี่ดูอะ
มันน่าจะเป็นแบบมีคนอะคนทำแบบ
เอาเชือกไปห้อยแล้วมันกระโดดกระโดดกระโดด
ก็เลยมีความคิดกันว่าอัดคลิปแบบทำล้อเลียนกันไหม
ไอ้คลิปที่ผมทำคือมันจะมี
ไม้เห็นเสื้อเอาไว้ใส่เสื้อของไอ้ติ้ง
สีขาวแล้วก็มีวิกวิกผมยาว

แล้วก็มีเชือกเอ็นไว้ผูกกับเบ็ด
ก็เป็นลักษณะคล้ายอีกหนึ่งข้อสันนิษฐาน
ของคลิปผีกองกอยคลิปเก่าว่ามันเป็นไปได้

เอาเสื้อมาคลุมมีวิกผมมาใส่
มันก็จะดูคล้ายกันอะไรแบบนี้
พวกนี้ต้องให้เจอผีกองกอยของจริงก่อน

ก็บอกว่าถ้ามีจริงไม่เห็นง่ายหรอก
ไปทำเสียชื่อเสียงผีองกอยเขาหมดเลย